คุณนายใหม่ทำไมไม่ไปแฟชั่นวีคไปเดินเฉิดฉายเนาะเธอเนาะไปใส่ชุดแบรนด์เนมเดินไปเดินมา

คุณใหม่เขาบอกว่าเขาคิวไม่ได้ไงคะ
คนก็ไปถามเขาเพราะว่าตอนนี้เขามีภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ
ใหม่ยูเทิร์นไวหัวใจรีเทิร์น

ย่อเขามันยาวเลยขนาดนั้นนี่คือชื่อเรื่องเป็นภาพยนตร์ของเขา
ใหม่ยูเทิร์นไวหัวใจรีเทิร์น

ใหม่กลับไปยี่สิบใหม่อีกทีนึง

พี่เขาไปถามเขาว่าทำไมช่วงที่ผ่านมา
น้องเขาก็บอกว่าอันนี้คนไปถามถึงเรื่องกระแส
ภาพถ่ายที่เขาถ่ายกับพี่จอร์จทาดาก่อนนะคะที่แบบหวือหวานหน่อย
เขาบอกโอ๊ยนานมากแล้วนะคะนานมาก
นายแบบนานแบบว่าเป็นนิทัศกาลที่นานมาแล้ว
แต่พอดีใหม่เนี่ยไม่เห็นมาก็เลยเอามาลงซะหน่อย

เป็นรูปลงรูปพริกรัวเลย นี่เอง
น้องใหม่บอกว่าเสียดายมากเหมือนกันค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นตัวใหม่เองก็ถ่ายบ่วงอยู่ในกองละคร
รวมถึงงานโฆษณาต่างที่ใหม่ต้องให้คิวไปถ่ายด้วย
และอย่างที่ทราบว่าช่วงนี้งานใหม่ค่อนข้างแน่นจริงค่ะ
ซึ่งใหม่เองก็พยายามทำให้ได้วันละสองงาน
เพื่อจะให้ทุกงานดำเนินไปได้
น้องทำงาน วันละสอง งานนะ ไปถึงอีเวนต์เหรอ ไปถึงอีเวนต์

เขาก็บอกว่าจะพยายามทำให้ได้สองงาน
แสดงว่าเกี่ยวกับคิวของเราที่ไม่ว่างใช่ไหม
เพราะว่าหลายคนมองไปถึงขนาดว่า

กี้เธอบอกว่าใช่ใช่ใช่หมายถึง เขียนอะไรคะแองจี้เขียนอะไรคะ เปิดอย่าลบอย่าลบอย่าลบ
มีโฆษณาอะไรบ้างเยอะไปหมด เขียนว่าน้องมีอะไรบ้าง อ๋อเหรอเหรอเหรออะ อีกอันนึง เดี๋ยวเขียนมา

แต่ว่าติดละครจริง
ติดบ่วงค่ะเพราะว่าบ่วงเนี่ยเร่งถ่ายมาก

ใช่ค่ะอยากจะไปเดินด้วยนะคะ

เสียดายไหมที่ไม่ได้ไปปีนี้อ๋อไม่เลยค่ะ
เพราะว่าใหม่เองก็ทำงานในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบ
แฮปปี้นะคะละครคืออาชีพของเรา
จ้ะ แต่มีอยู่อันนึงน้องชอบคำถามนี้มาก
เวลาแบบไปเมืองเขาถามว่ามีโอกาสจะไปเมืองนอกอีกไหม
คุณแม่สั่งห้ามเที่ยวแล้วค่ะ คุณแม่บอกว่าให้ตั้งใจทำงานในเมืองไทยให้ดีก่อน เพราะนางใช้เงินเหรอ
ทำผลงานให้แฟนได้เห็นเพราะว่าบัญชีรายรับรายจ่ายนี่หนักหน่วงมาก

คุณแม่นะเขาบอกว่าเขาจะพาคุณแม่ไปพักผ่อนที่บ้านเกิดคุณพ่อ
แม่นางบอกว่าไงรู้ป่ะแม่นางบอกว่านางซื้อกระเป๋าแบบ
วันดีคืนดีนางก็ซื้อชาแนลมาให้แม่นางถือนะฮะ

วันนี้คือดีนางก็ซื้อแอร์เมสให้แม่นางถือนะ
นี่ไงก็เป็นลูกที่ดีไหมอย่างนี้รักคุณแม่
เป็นเพราะว่าท่านอยากให้เราเซฟเรื่องของการใช้เงินหรือเปล่า

คุณแม่เขาแค่อยากให้เรารับผิดชอบงานที่ได้รับมาให้เต็มที่
แล้วเดี๋ยวเนี่ยเอาบ่วงกับละครอีกเรื่องให้เคลียร์ก่อน
แล้วเดี๋ยวเรื่องเที่ยวเนี่ยค่อยว่ากันคุณแม่เขาบอกอย่างนี้
มีหลายเรื่องค่ะหนูมันไม่ได้จบบวก
พี่เห็นหนูรับเยอะมากเลยน้องคงไม่ได้ไปเที่ยวอีกนาน

ตกลงรับตกลง ใช่ไหม ยังไม่เห็นถ่ายเลยเนาะ
ก็มีช่องสามก็มีตั้งเยอะแล้วก็เดี๋ยวไปช่องวัน
ที่ทีแรกว่าถอนไปเรื่องอะไรเนี่ย
อีกนะ เดี๋ยวมีหนังมีหนัง เนี่ยมีหนังมีหนังใช่ ก็เป็นหนังเรื่องใหม่นี่แหละ
ว่าหนูไม่ได้เที่ยวแล้วล่ะน้องใหม่เอ้ย อุ้ยแต่สามสี่วันนางก็ไปได้
นางจะไปอะไรอีกปีนี้นางไปไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วพี่
ค่ะ ทุกวันนี้ดาราค่านิยมดาราเปลี่ยนไปเนาะ
ถ้าสมมุติคุณจะเป็นดาราแบบระดับเบอร์ต
ต้น ต้องมีการต้องได้รับเชิญไปงานแบบนี้ ต้องได้รับเชิญใช่ไหมถึงจะไป ถูกปะ
คือเนื่องจากแบรนด์เสื้อผ้ามันเปิดเยอะแล้วไง
ซึ่งอย่างเขาบอกว่าอย่างของเกาหลีเองเนี่ยเดี๋ยวก็ดูสิก็ไป
ฉันถึงถามว่าทุกวันนี้คือดาราจะต้องไปนั่งดูฟอนโล

มันเป็นการโปรโมทที่ดีนะ